เกี่ยวกับเรื่องของโควิดสิบเก้าค่อนข้างมากหน่อยนะคะ

ถูกต้องครับแล้วก็เรียนทุกท่านเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะฮะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ท่านยังรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
ใช่ค่ะคือช่วงนี้ต้องยอมรับว่ามีการแชร์ข้อมูลข่าวสาร

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยืนยันว่ายังนะฮะ

ศรีรังสรรค์หรือว่าหมอเบิร์ตนะครับ
คุณหมอเบิร์ตผู้ช่วยโฆษกสบค.
รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
รายใหม่ในไทยนะครับวันนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดรายนะฮะแบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตรวจพบในระบบเฝ้าระวังและบริการ
เอ็ด และจากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน หนึ่งร้อยสิบหก เป็นกลุ่มผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ สิบ รายนะครับ มีจำนวนผู้ป่วยสะสมในไทย
ณขณะนี้ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด รายเสียชีวิตสะสม
วันนี้นะฮะเพิ่มสองศพรวมเป็นเจ็ดสิบห้าศพนะฮะ
สมุทรสาครเพิ่งแถลงเมื่อเย็นนะฮะเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกัน
ตัวเลขเกือบพันนะ แต่นี่เป็นตัวเลขของสบคที่จะเป็นยอดตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ใช่ค่ะ
ไลน์ผู้เสียชีวิตคนที่เจ็ดสิบสี่ของไทยนะครับจากโควิดสิบเก้าเป็นชายชาวอังกฤษ
อายุหกสิบเอ็ดปีนะครับเขามาจากอังกฤษนะฮะเมื่อยี่สิบสี่ธันวาคมหกสาม
วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกสาม มีอาการปวดกล้ามเนื้อแล้วพบว่าติดโควิดในวันต่อมานะครับ
สามสิบธันวาคมมีอาการเหนื่อยหอบระยะแรกผู้ป่วยปฏิเสธการใช้เครื่องช่วยหายใจ
จากนั้นอาการแย่ลงจึงได้ใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับจนเก้ามกราคมนะครับ
ก็ใส่เครื่องช่วยหายใจไปแล้วก็เสียชีวิตเมื่อยี่สิบสี่มกราคม
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่เจ็ดสิบห้าเป็นหญิงชาวไทยเป็นชาวสมุทรสงครามนะฮะ
อายุห้าสิบหกปีนะครับมีโรคหลอดเลือดสมองเป็นโรคประจำตัวด้วย
ไม่ได้ไปสัมผัสพื้นที่เสี่ยงใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่บ้าน
แต่สามีไปสัมผัสกับคนส่งปลาที่ตลาดวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
เริ่มแน่นหน้าอกหายใจเหนื่อยหอบระหว่างพาตัวส่งโรงพยาบาล
ทีมแพทย์เตรียมการรักษาใส่เครื่องช่วยหายใจแต่หัวใจหยุดเต้น
ไม่ตอบสนองการรักษาและเสียชีวิตในวันเดียวกันนะฮะ
ก็เลยสงสัยว่าติดโควิดเนี่ยตอนนั้นก็ส่งตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วผลตรวจออกมาชัดเจนก็คือยี่สิบสี่มกราคมหกสี่นะครับ
ว่าติดโควิดสิบเก้านะครับ วันนี้สบค แถลงเรื่องของสถานการณ์กรุงเทพด้วยนะครับ
บอกว่ายังจำเป็นต้องดูแลใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมฮะท่านที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่สิบห้าธันวาคมหกสามถึงยี่สิบห้ามกราคมหกสี่เนี่ย
ในกรุงเทพเนี่ยคุณหมอเบิร์ตบอกว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าสะสมแล้วเจ็ดร้อยรายนะฮะ
ตัวเลขวันนี้เนี่ยของกรุงเทพ ยี่สิบสอง รายนะครับ ตอนนี้ที่เป็นกลุ่มก้อนการกระจายเชื้อในกรุงเทพเนี่ย
มันจะมาจากสามกลุ่มหรือว่าสามคลัสเตอร์ นะฮะ ค่ะ
คือเริ่มต้นมาจากมีผู้ติดเชื้อคนหนึ่งเขาไปติดเชื้อมาจากการไปเที่ยวสถานบันเทิงที่เชียงใหม่เมื่อช่วงต้นปี
ช่วงปีใหม่นะครับ แล้วก็ไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของดีเจมะตูมเมื่อเก้ามกราคมหกสี่นะครับ
หลังจากนั้นคนในงานเลี้ยงของดีเจมะตูมที่ไปร่วมงานเลี้ยงกันเนี่ยก็อย่างที่ทราบคุณมะตูมเขาก็ติด ใช่ค่ะ
นะแล้วก็คงจะมีใครติดเนี่ยเขาก็กระจายกระจายไปจนกระทั่ง ไปร่วม งานอีกงานหนึ่งนะฮะ
เป็นผู้ที่ทำให้เกิดการกระจายติดเชื้อแบบกลุ่มก้อนแบบนี้เนี่ยถ้าเอาต้นทางจริงก็ต้องเป็นคนที่มาจากเชียงใหม่
ใช่ไหมครับเพราะว่าคุณไปเที่ยวสถานบันเทิงไปเที่ยวที่เชียงใหม่มาในช่วงเวลานั้นเนี่ย
เขาก็พบคนติดที่วอร์มอัพ ใช่ค่ะจริงแล้วคุณก็ควรจะต้องกักตัวสิบสี่วันนะคะ
ถูกต้องต้องไปตรวจหาเชื้อด้วย แล้วคุณไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของดีเจมะตูม ใช่ค่ะ
เก้ามกราคม คือผ่านมาเก้าวัน ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วยังไปงานเลี้ยงอื่นอีกนะคะ
ซึ่งคุณติดแล้วคุณก็เนี่ยเลยกลายเป็นการแพร่กระจายต่อเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่สำคัญคือคุณหมอเบิร์ตบอกว่าถ้าดูจากการแสดงอาการเนี่ย
อย่างถ้าจากเชียงใหม่เนี่ยแล้วมาเก้ามกราคมที่งานเลี้ยงของดีเจมะตูม
เลี้ยงวันเกิดเนี่ย คือบางคนที่ออกจากงานเลี้ยงวันเกิด
เก้ามกราคมของดีเจมะตูมนะฮะบางคนสิบเอ็ดมกราคมตรวจพบเชื้อเลย
ค่ะ แสดงอาการเลยก็มีบางคนไปเจอยี่สิบมกราคม
ถ้าเกิดนับสั้นที่สุดคือสองวันจากเก้ามกราคมไปเจอคนที่มีเชื้อ
คุณไปแสดงอาการตอนสิบเอ็ดมกราคมแล้วไปตรวจแล้วพบเชื้อ
แสดงว่าสองวันเนี่ย มันเป็นระยะฟักตัวที่สั้นที่สุดมาก

และถ้าเห็นในรายงานรายละเอียดเนี่ยนะคะ
พอหลังจากที่ทุกคนไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดวันที่เก้ามกราคมแล้วเนี่ย
การพบการติดเชื้อเป็นวันเดียวกัน
แต่การแสดงอาการเจ็บป่วยไม่เหมือนกันค่ะ
บางคนเริ่มรู้สึกมีอาการป่วยวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบแปด
หรือบางรายเนี่ยนะคะเริ่มรู้สึกว่ามีอาการป่วยถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมเลยนะคะ
หรืออย่างเช่นดีเจมะตูมเนี่ยนะคะรายงานว่าไม่มีอาการเลยด้วยซ้ำ
แล้วก็มีอีกหลายท่านในงานวันนั้นที่ไม่ได้มีรายงานว่ามีอาการเจ็บป่วยเลยด้วยซ้ำนะคะ
จากผู้ป่วยท่านแรกมีการเชื่อมไปที่ ผู้ป่วยรายหนึ่งที่เป็นร้านสูตรอายุ สี่สิบ ปี
จากนั้นเชื่อมไปที่คลัสเตอร์ที่ สอง และไปต่อที่คลัสเตอร์ที่ สาม ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมข้างบน
ซึ่ง บนสุดกล่องซ้ายเนี่ยนะคะจะเป็นผู้ประกาศข่าวก็คือคุณสอนั่นเองนะคะ
คุณสอไม่ได้ไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดดีเจมะตูมนะคะไม่เกี่ยวข้องกันค่ะ
แต่ว่ามี สองสาม กลุ่มนี้มีความเชื่อมโยงกัน เป็นการกระจายเชื้อจากผู้ป่วยท่านแรกที่ไปที่จังหวัดเชียงใหม่
สิ่งที่พวกเราต้องเข้าใจก็คือว่าเวลาที่เราไปสัมผัสผู้ติดเชื้อแล้วเนี่ยนะคะ
มีระยะที่เราสามารถที่จะ มีอาการหรือเรียกได้ว่าเป็นระยะฟักตัวสั้นที่สุด
เนี่ยคือสองวันเท่านั้นเอง หมายความว่าท่านไปที่ไหนมา
ท่านอาจจะยังรู้สึกสบายดีพอสองวันถัดมาเนี่ย
ท่านสามารถที่จะเป็นผู้ที่แพร่กระจายเชื้อได้ สิ่งที่ทีมสอบสวนโรคได้พบว่ามีการ
ติดเชื้ออย่างมากมายเนี่ยนะคะมีปัจจัยสำคัญก็คือ
ถ้าท่านสัมผัสผู้เสี่ยงสูงหรือว่าผู้ป่วย และถูกไอจามใส่หน้านะคะ
เกิน สิบห้า นาที และที่สำคัญก็คือไม่มีการใส่แมส
จะทำให้ท่านกลายเป็นผู้ที่มีโอกาสติดเชื้อสูงมากนะคะ นี่นะคะ
ประเด็นที่คุณหมอเบิร์ตแถลงเนี่ยสำคัญมากเรื่องของระยะฟักตัว
ใช่ครับ หลังจากคุณรับเชื้อโควิด สิบเก้า มาระยะฟักตัวของผู้รับเชื้อแต่ละคนแตกต่างกัน
สั้นที่สุดคือสองวัน หมายความว่าสองวันคุณแพร่เชื้อต่อได้แล้วโอ้โห

แต่บางคนเนี่ยเป็นสิบวันกว่าจะแสดงอาการ
อันนี้ก็ยิ่งน่ากลัว เพราะเขาไม่แสดงอาการยิ่งน่ากลัวเหมือนกัน
ถูกต้องโอ้โหเนี่ยค่ะนี่คือภาพรวมในส่วนของกรุงเทพนะคะ
ทีนี้ค่ะหมอเบิร์ตก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าที่ต้องจับตาก็คือสมุทรสาคร ครับ
มุทรสาครเนี่ยค่ะจะมีการตรวจคัดกรองเชิงรุก ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมจะไปหมดเลยนะคะ
สถานประกอบการหอพักตลาดจะมีการขอกำลังแพทย์ทหารเข้ามาช่วย
จะค้นหาให้ได้วันละประมาณหนึ่งหมื่นรายหมอเบิร์ตพูดเอาไว้ตั้งแต่แถลงเมื่อช่วงกลางวันเลยว่า
หลังจากแถลงไปเนี่ยนะรอดูตัวเลขนะรอดูตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในภาคบ่ายช่วงเย็นเนี่ยทางจังหวัดเขาจะแถลงเอง ตัวเลขอาจจะพุ่งสูงมากครับ
และพุ่งสูงจริงเพราะว่าล่าสุดห้าโมงเย็นที่ผ่านมา
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครได้มีการชี้แจงตัวเลขมาแบบนี้ค่ะ
มีผู้ป่วยรายใหม่เก้าร้อยสิบสี่ราย วันเดียวนะคะ เก้าร้อยสิบสี่ราย โอ้โห เกือบพันนะฮะ
จำแนกเป็นจากการค้นหาเชิงรุก แปดร้อยสี่สิบสี่ ราย เป็นคนไทย แปดสิบสี่ ราย
แรงงานต่างด้าว เจ็ดร้อยหกสิบ ราย ที่เหลือเป็นผู้ป่วยจากการตรวจในโรงพยาบาล เจ็ดสิบ ราย
เป็นคนไทยสามสิบห้ารายค่ะและแรงงานต่างด้าวสามสิบห้าราย
ทำให้ตอนนี้มีผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมด หกพันห้าร้อยห้าสิบห้า รายนะคะ
นี่คือตัวเลขจากทางจังหวัดนะคะจังหวัดสมุทรสาคร
เดี๋ยวตัวเลขนี้ก็จะไปรวมกับการแถลงของสอบคอในวันพรุ่งนี้ต่อ
เพราะว่าทางสบคบอกตั้งแต่กลางวันแล้ว ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม
สมุทรสาครจะตรวจให้ได้สักวันละหมื่นคน ใช่
ฉะนั้นถ้าตัวเลขพบผู้ติดเชื้อวันละแบบแปดร้อยเก้าร้อยคนเนี่ย
ขอให้ท่านเข้าใจว่าคือตรวจวันหนึ่งเป็นหมื่น ใช่แล้วก็ตัวเลขก็จะเยอะแบบนี้แหละ
ให้เตรียมรับมือกับตัวเลขเหล่านี้นะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยค่ะยี่สิบห้าจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคม
นี่นะคะทีนี้ค่ะในส่วนของตลาดกลางกุ้งที่มหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
ความพร้อมรอวันที่ทางจังหวัดสมุทรสาครจะประกาศให้ตลาดกลางกุ้งกลับมาเปิดค้าขายกันได้ตามปกติ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองเทศบาลนครสมุทรสาครผู้ประกอบการค้ากุ้งค้าปลาแรงงานในตลาด
เขาก็ช่วยกันหมดเลยนะคะนี่ค่ะไปช่วยกันทำความสะอาด
มีเจ้าของบริษัทต้นอ้อซีฟู้ดที่มาร่วมทำความสะอาดแล้วก็คุยกับทีมข่าวของเราอะนะคะ
นายจตุพลมนมาลาอายุห้าสิบปีซึ่งก็บอกว่ารอคอยวันที่ตลาดกลางกุ้งจะเปิดค่ะ
ในเวลานี้เนี่ยก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดกันนะคะผู้ประกอบการเขาบอกว่าคือปิดเนี่ยมันได้รับผลกระทบแน่นอน
แต่ถ้าเปิดมันก็ต้องเปิดอย่างสบายใจว่ามันจะไม่มีเชื้อโควิด สิบเก้า อะค่ะ เดี๋ยวลองฟังเจ้าของบริษัทดูค่ะ
เราก็อยากจะทำให้ตลาดมันดีขึ้นก็คือต้องรอเวลาสักระยะหนึ่ง
ให้ทางตลาดอะไรอย่างนี้มันมันเอื้ออำนวยทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างนี้ครับ

เพราะว่าต้องรอให้ทางจังหวัด

เขาโอเคแล้วก็พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง
ตลาดก็จะกลับมาเปิดได้เหมือนเดิมครับ

เพราะว่าตอนนี้ทุกคนอะ
ก็รังเกียจกันมากเลยว่า

เป็นเมืองที่หมาเน่าเลยนะครับ
ไปไหนก็สังคมก็รังเกียจ

ผมอยากจะฝากขอร้องเลยนะครับว่า
สิ่งเหล่านี้ คนที่ติดโควิดเนี่ย

คือก็ต้องให้กำลังใจชาวจังหวัดสมุทรสาคร

ไม่มีใครอยากป่วยนะคะทุกคนก็ต้องร่วมมือกัน
ในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
อย่างคุณจตุพลเมื่อสักครู่นี้บอกว่า

ผู้ประกอบการบางรายเนี่ยมีสี่สิบแพร่
ซื้อขายวันละสองล้านปิดตลาดแบบนี้

โอ้แล้วปิดมาตั้งกี่วันแล้วเนี่ย ใช่นี่นะคะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครค่ะนายธีรพัฒน์คัชมาศ
บอกว่าทิศทางของตลาดกลางกุ้งจะเปิดหรือไม่เปิด
จังหวัดเขาก็มีการตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อรอบสุดท้ายไปแล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องดูความพร้อมว่าจะเปิดได้เมื่อไหร่อย่างไร
ตอนแรกเขาประเมินว่าเอ๊ะสิ้นเดือนนี้จะเปิดได้หรือยัง
นี่คือตัวเลขที่มีการตรวจรอบสุดท้ายไปแล้วในพื้นที่ตลาดกลางกุ้ง
แต่ต้องรอความพร้อมจริงต้องหารือกันก่อนอย่างรอบครอบรอบด้าน
เดี๋ยวจะว่ากันอีกทีจะเปิดเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ
สมุทรสาครนะฮะก็ดูแลกันอย่างเข้มข้นกันมาตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นใหม่ๆที่ตลาดกลางกุ้งอะนะ
มีผู้หญิงที่เป็นเจ้าของแพร่กุ้งแพร่ปลานะครับที่ติดคนแรกนะครับ
ท่านผู้ชมครับการดูแลพื้นที่สมุทรสาครเนี่ยทำให้ผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ผู้ว่าวิรสักวิจิตแสงสีเนี่ยติดเชื้อโควิดสิบเก้า นะฮะ ใช่ค่ะ
วันนี้มีข่าวว่าผู้ว่าวิรศักดิ์เสียชีวิตขอยืนยันนะครับว่าท่านผู้ว่ายังรักษาอาการอยู่นะฮะ ใช่ค่ะ
คือนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ
วันนี้ท่านเปิดเผยความคืบหน้าการรักษาโควิด สิบเก้า ของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
นายวิรสักวิจิตแสงสีนะฮะบอกว่าวันนี้มีการเจาะคอเพิ่ม
เพื่อดูดเสมหะให้ได้มากขึ้นเพื่อลดการอักเสบ
เพราะผู้ที่ใส่ท่อนานเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหานี้
การเจาะคอจะช่วยให้ไม่รู้สึกอึดอัดท่านใส่ท่อช่วยหายใจอยู่
จะได้ดูดเสมหะได้มากขึ้นดีขึ้น ซึ่งทุกอย่างก็เชื่อว่าจะเรียบร้อยดี
ภายหลังจากการเจาะคอพบว่าผู้ว่าวิรสักสามารถรับออกซิเจนได้ดีขึ้น
ลมเข้าปอดดีขึ้นการควบคุมการหายใจก็ดี
การติดเชื้อแล้วก็ไข้เนี่ยลดลงให้ยาปฏิชีวนะตอบสนองได้ดี
แล้วเมื่อนำตัวผู้ว่าวีรศักดิ์ไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ตรวจดูการทำงานของปอดเนี่ยนะฮะ
ที่ประชุมของคณะแพทย์บอกว่า เมื่อตรวจดูการทำงานของปอด
เดี๋ยวจะต้องดูว่าโควิดจะเข้าไปทำลายเนื้อปอดมากน้อยขนาดไหน
เหลือเนื้อปอดเท่าไหร่หลังจากไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ในตัวผู้ว่าวีรศักดิ์แล้ว
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยระยะจากนี้ไปคือต้องดูเรื่องของปอด แล้วก็รักษาเรื่องของปอดตามอาการนะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับคือบางคนเนี่ยอาจจะไปฟังนะฮะว่ามีการเจาะคอนะที่นายแพทย์ประสิทธิ์ท่านบอกนะฮะ
เวลาที่เราได้ยินข่าวว่ามีการเจาะคอคนส่วนใหญ่มักจะตกใจ
ถ้าเห็นคนไข้หนักแบบเจาะคอแต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะฮะ
มันเป็นเรื่องของการพยายามช่วยเหลือนะครับแล้วก็การควบคุมการติดเชื้อในปอด
แล้วก็การช่วยการหายใจด้วยนะฮะ
ข่าวลือเรื่องการเสียชีวิตของผู้ว่าวิรสักนะครับ
นายแพทย์ประสิทธิ์ยืนยันนะครับว่าไม่จริงนะฮะ
คือที่แถลงวันนี้เนี่ยเพิ่งแถลงให้ทราบเกี่ยวกับการการรักษาว่าอยู่ในขั้นตอนไหน
ว่าตอนนี้มีการเจาะคอกำลังช่วยแบบนั้นแบบนี้
แล้วไปลือกันว่าท่านผู้ว่าเสียชีวิต แล้วครอบครัวท่านจะรู้สึกอย่างไรนะฮะ
เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าพยายามที่จะส่งต่อข่าวลือนี้ไปนะครับ
แล้วก็ขอให้ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันนะครับในการให้กำลังใจกับครอบครัวท่านด้วยนะครับ
ทางศิริราชพยาบาลยืนยันนะครับว่ายังอยู่ระหว่างการรักษานะครับ
ไม่ได้เป็นอย่างที่ลือกันและไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะฮะ
นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาท่านยืนยันนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ออกมายืนยันนะครับ ว่าข่าวลือนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ
เพราะว่าได้รับรายงานการรักษาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครจากทีมแพทย์อยู่ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นขอทุกคนว่าอย่าลืออะไรที่ไม่เป็นความจริง
สิ่งสำคัญก็คือเราควรจะช่วยกันส่งกำลังใจ
และอธิษฐานให้ผู้ว่าวิทยาศักดิ์หายป่วยโดยเร็ว
อะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นก็อย่าไปพูดจนเลยเถิดนะ
ตอนนี้ต้องคิดกันอย่างเดียวก็คือขอให้ท่านหายป่วยโดยเร็ว
ใช่ค่ะก็ต้องเน้นย้ำนะคะเรื่องของการแชร์ข้อมูลข่าวสารในโลกโซเชียลมีเดียในโลกออนไลน์นะคะ
ต้องระวังกันจริงนะคะเพราะว่าเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่อ่อนไหว
มันเป็นเรื่อง กระทบต่อสภาพจิตใจจริงๆนะ ครับบางคนได้ได้ข่าวมาเนี่ยเขาจะส่งไหนไม่รู้วันนี้ยังไม่ทันเช็คเลยไม่ ส่ง ต่อเลยส่ง ต่อเลย เนี่ยฮะ ครับ แชร์ ต่อ ใช่ ค่ะก็ช่วยกันตรวจสอบกันก่อนนะคะ นี่ค่ะทีมข่าวของเราก็ช่วยตรวจสอบให้เรื่องไหนเท็จจริงอย่างไรนะคะ